ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวของตัวเอง
เพื่อเตือนภัย ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็อันตรายจริงนั่นแหละ
บางทีคิดว่าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วยังเจอภัยเข้าโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุ ยี่สิบหก ปีนะครับโพสต์ภาพของตัวเองที่มีร่องรอยบาดแผล
จากการถูกทำร้ายร่างกายหลายแห่ง หลังจากถูกคนร้ายที่เป็นผู้ชาย
บุกเข้ามาในห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
วันนั้นเธอเดินทางไปช่วยงานแต่งงานของญาติในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
มาเปิดห้องพักอยู่ร่วมกับญาติญาติก็อยู่กันสิบห้อง
เพราะว่าบ้านญาติในงานแต่งเนี่ยคับแคบไม่สามารถรองรับแขกได้หมดนะครับ
เธอก็อยู่ห้องพักห้องหนึ่งนะครับอยู่คนเดียวนะครับ
กลางดึกตื่นขึ้นมาปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ที่ปลายเท้าฮะ
ตรงปลายเตียงนะครับตกใจมากก็เลยร้องถามไปว่าเป็นใครเข้ามาได้ยังไง
คนร้ายบอกสั้นฮะ บอกชื่อปอน แล้วก็เข้ามาประชิดตัวเลย
ชกเธอเข้าที่หน้าก่อนเลยแล้วก็บีบคอ แต่เธอไม่ยอมครับก็ต่อสู้กันไปมา ค่ะ
แล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือคนร้ายก็เลยฉวยจังหวะ วิ่งหลบหนีออกจากห้องไป
นี่ฮะเธอก็เอาหลักฐานร่องรอยบาดแผลตามร่างกายไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่นะครับ
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุแล้วก็โพสต์เพื่อเตือนภัยนะครับ
ล่าสุดตำรวจบอกว่ากำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับเพื่อที่จะไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ก็ได้เข้ามากล่าวแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็บอกว่า ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
หลังเกิดเหตุก็เสนอเงินค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือไปแล้ว สี่พัน บาท
อันนี้รีสอร์ทบอกนะ แต่ผู้เสียหายไม่ยอมรับ
ทางรีสอร์ทบอกว่าก็เสนอเพิ่มเป็นค่ารักษาพยาบาลกับค่าทำขวัญหนึ่งหมื่นบาท
ก็คิดว่าอันนี้ก็เหมาะสมแล้วนะครับ
แต่ทางผู้เสียหายทางรีสอร์ทบอกว่าผู้เสียหายกลับเรียกเงินกลับมา ว่าต้องการสองแสนบาท
ซึ่งทางรีสอร์ทเขาบอกว่าเขาคิดว่ามากเกินความเป็นจริง
เพราะว่าที่ผู้เสียหายบอกว่าพักรักษาตัวไปแปดวันเนี่ย
แล้วทำให้สูญเสียรายได้เนี่ยไม่รู้ว่ามันมากหรือน้อยเกินไปตามคำเรียกร้องหรือไม่
พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าทางรีสอร์ทไม่ได้เป็นคู่กรณีแล้วก็ไม่ได้ปกป้องคนร้ายด้วย
ยื่นข้อเสนอไปก็คือต้องการช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากความบกพร่องทางด้านความปลอดภัยของรีสอร์ท
ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนกล้องวงจรปิดที่ชำรุดเสียหายไปติดตั้งกล้องเพิ่มในจุดเสี่ยงต่าง
ไปสำรวจประตูลูกบิดประตูตัวล็อกหน้าต่างประตูทั้งหมดให้มีความแน่นหนามากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าไปแล้ว
ทีนี้พอมันมีกรณีที่รีสอร์ทเขาบอกมาแบบนี้ ค่ะ ทางผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะครับแล้วก็ญาติญาติเขาก็เข้ามาคอมเมนต์
ระบุว่าความจริงแล้วรีสอร์ทไม่ได้ติดต่อให้ความช่วยเหลือหรือว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ตามที่มาให้ข้อมูลตอบกลับมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เลยตั้งแต่เกิดเรื่องมีแต่ทนายความของรีสอร์ทโทรมาหาด้วยถ้อยคำที่ไม่ดีกับครอบครัวนะครับ
แล้วก็เสนอเงินอย่างที่บอกนั่นแหละแต่ทางครอบครัวเขามองว่า สองแสนบาทที่เรียกร้องไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตรงนี้มันจะคุ้มค่ากับชีวิตของญาติของเขานะ
ถ้าคืนวันนั้นสี่สิงหาคมผู้หญิงคนนี้ไม่ดิ้นต่อสู้ตะโกนเรียกร้องขอความช่วยเหลือแล้วคนร้ายไม่หนีไปเนี่ย
หรือถ้าคนร้ายมันมีอาวุธมาด้วยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเอาเป็นว่าตอนนี้ เขาก็ยังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายที่เกิดขึ้น